เกมต่อชีวิตวันนี้พบกับเรื่องราวของชายหนุ่มที่ต้องเป็นเสาหลักให้ครอบครัวมาตั้งแต่ตัวเองยังเยาว์วัย
แล้วมันเราหลับแล้วแหละคือร่างกายทำงานแต่ว่าสติเราไม่ไม่อยู่
แม่ไม่เคยได้กอดลูกเลยก๊อต ก็นั่นแหละ
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อภาระความรับผิดชอบของการเป็นหัวหน้าครอบครัว
แบกไว้บนบ่าของผู้ชายคนหนึ่งมาตั้งแต่อายุสิบสองปี
มันจะหนักและยากเย็นขนาดไหน
ไปติดตามเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ

ทุกวันนี้ผมอายุ ยี่สิบสอง แล้ว

ครอบครัวของผมตอนนี้ก็อยู่ทั้งหมดด้วยกันสามคนนะครับ
มีน้องสาวต่างพ่ออายุสิบขวบชื่อน้องพิม
ครับ ทุกวันนี้ผมก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำ
เพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงแม่กับน้อง
ตอนนี้สิ่งที่ห่วงที่สุดคือแม่ครับ
แกไม่ค่อยแข็งแรงแล้วแกก็พิการด้วย
ขาโก่งตั้งแต่หัวเข่าลงไปคือโก่งโค้งผิดรูปเลยฮะ
ตอนที่เกิดมาก็ปกติเหมือนคนอื่น
พอมันได้ห้าขวบผ้าก็เริ่มโก่ง

พอมีแฟนมีลูกก็เดินไม่ได้
ส่วนพ่อผมเขาทิ้งผมกับแม่ไปตั้งแต่

ล้มบ้างอะไรบ้างเราก็เป็นห่วงเขาครับ
ด้วยภาระหน้าที่แล้วเราเป็นเสาหลักของครอบครัว
เราก็ต้องไปทำงานหาเงินเพื่อจะเลี้ยงดูเขา
ก็ต้องฝากฝังให้น้องพิมพ์ดูแลแม่

หนูก็จะอยู่กับแม่สองคน
แล้วหนูก็ดูแลแม่ช่วยแม่หุงข้าว
บางคืนหนูเคยเห็นแม่นอนปวด

นอกจากเรื่องกระดูกผุกระดูกบาง

ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันอย่างนี้ครับ

หรือว่าอ่อนเพลียอย่างนี้ครับเป็นประจำ
เครียดด้วยว่าเขาจะอยู่กับเราได้นานไหม
นอกจากแม่ที่ผมต้องเป็นห่วงต้องดูแลก็ยังมีน้องสาวอีกคนหนึ่ง
ว่าผมก็ต้องดูแลและเป็นห่วงเขาเหมือนกันเพราะว่าอายุเขายังน้อย
น้องพิมอายุได้ประมาณเจ็ดขวบพ่อเขาก็ทิ้งไปมีครอบครัวใหม่
ถึงจะคนละพ่อกันก็จริงแต่ว่าเห็นเขาตั้งแต่เล็กน้อยอย่างนี้
เราก็ผูกพันกับเขาเราก็รักเขา
ไม่มีเราสักคนใครจะดูแลเขาใครจะส่งเสียเขา
ต้องเหนื่อยมากขึ้นทำงานหนักขึ้นเพราะว่าเราเลี้ยงคนมากขึ้น
เราก็ต้องเลี้ยงดูเขาไปส่งเสียเขาไป

เช้ามาผมก็ต้องเข้าอู่ก่อนเลยอันดับแรก
ทำตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับ
ทำงานตั้งแต่อายุสิบสองจนตอนนี้ยี่สิบสองแล้ว
ก๊อตมันก็น่าสงสารต้องมาทำงานตั้งแต่เล็ก
ไม่เหมือนเด็กคนอื่นเขาเด็กคนอื่นได้เรียน

เลิกงานจากอู่เสร็จผมก็ต้องกลับบ้านไปอาบน้ำ
แล้วก็มาทำงานที่ร้านอาหารต่อครับ
ทำงานร้านอาหารอีกที่หนึ่งก็ห่างจากบ้านประมาณสักสิบกิโลได้ครับ
หน้าที่หลักๆในร้านก็คือดูแลความสะอาดครับ
อย่างเช่นปัดกวาดเช็ดถูถูพื้นกวาดพื้น
แล้วก็เช็ดกระจกล้างจานล้างซิงค์ครับ

บางทีก็ลากยาวไปตีสองตีสามตีสี่ก็มีครับ
เคยนอนน้อยสุดก็ประมาณสักชั่วโมงกว่า

แต่เราก็ต้องทนกัดฟันลุกไปทำงาน
บางทีก็มีอาการวูบบ้างขาอ่อนบ้างอย่างเงี้ย
แต่เราก็ต้องทนกัดฟันให้หมดวันไปอีกวันหนึ่ง
บางทีมันรู้สึกมันเครียดไปหมดเลยว่า

มันต้องอะไรก็ต้องลงกับงานหมด

ผมเพื่อนสนิทกับก๊อตครับผม

ทุกวันนี้ก็เห็นก๊อตมันทำงานหนักน่าดู
กว่าจะได้กลับบ้านเที่ยงคืนตีหนึ่งนั่นแหละครับ

หนูอยากจะช่วยพี่ชายทำงาน
จะได้มีเงินมาช่วยครอบครัวแบ่งเบาภาระได้
หนูก็เลยไปหางานรับจ้างเพื่อช่วยพี่ชายค่ะ
รับจ้างถูบ้าน ฝาดบ้าน ล้างชาม
บางทีหนูก็ไปตัดกิ่งไม้ให้เขาค่ะ
ไปทำงานรับจ้างตัดไม้ค่ะ
หนูรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อค่ะเพราะว่ามันยาก
แต่ว่าทำไงได้คะ เราต้องช่วยพี่ชาค่ะ
หนูทนให้พี่ชายทำงานเหนื่อยไม่ไหวค่ะ
พอแม่ทำน้ำพริกเสร็จแล้ว
หนูก็จะปั่นจักรยานเอาไปขายบริเวณแถวบ้านค่ะ
เวลาหนูไปขายน้ำพริกหนูจะตะโกนว่า
เอาน้ำพริกไหมจ้าถุงละยี่สิบบาทเลยจ้า

ครับใส่ ข้อเข่าเทียมแกจะได้เดิน

ติ ถ้าแม่ผมเดินเหินได้เป็นปกติ

เพราะว่าไม่อยากให้เขามาลำบากอย่างเรา

จะได้มีกินมีใช้เหมือนคนอื่นเขามั่ง

เฮ้ยเพื่อนเราต้องสู้ต่อเว้ย

ครอบครัวน้องก๊อตจากจังหวัดราชบุรีนะครับ

โหแม่ร้องไห้ใหญ่เลย

ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาลำบากตอนนี้นะคุณผู้ชม
ลำบากมาตั้งแต่เด็กน้อยนะครับ
จริงแล้วก๊อตนี่เริ่มทำงานตั้งแต่แรกเลยที่จำความได้กี่ขวบลูก

สาเหตุอะไรทำไมต้องออกมาทำงานตั้งแต่เด็กอะลูก

แล้วแม่ก็เลยบอกว่าถ้าไม่เรียนก็ต้องทำงาน

แล้วค่าแรงครั้งแรกหนูจำได้ไหมว่าได้เท่าไหร่
หนูทำตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง?

จะถามว่าทำงานมาได้เงินก้อนแรกดีใจไหม

เพราะว่าเรายังไม่มีความฝันยังไม่มีไม่มีเป้าหมาย

วันที่ก๊อตเดินเอาตังค์มาให้แม่เป็นวันแรก

ตอนที่เขาไปทำใหม่แม่ห่วงเรื่องอะไรบ้าง
ก็ห่วงเรื่องกลัวเขาว่ามั่งอะไรมั่งอย่างนี้ค่ะ
กลัวเจ้านายเขาจะว่าอย่างนี้เหรอ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แม่ครับแม่ทำงานไม่ได้ตอนไหนแล้วมันเกิดอะไรขึ้น

แม่ครับมันเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแม่ก็เคยเล่าให้ฟังว่าตอนเล็กๆถ่ายไม่หยุดอย่างเงี้ย
ก็เลยไปให้น้ำเกลือแล้วก็ฉีดยา

มันมาออกอาการที่เริ่มเห็นว่าขาตัวเองโก่งเนี่ยตั้งแต่อายุกี่ขวบแม่?

เวลาที่มันปวดมันปวดขนาดไหนครับ

ปวดจนโห ร้องอะ นอนไม่ได้

กินยา พอยาหมดฤทธิ์มันก็เหมือนเดิม

ถ้าไม่มีไม้กระเท้าก็เดินไม่ได้
ต้องจับตลอดสิบกว่าปีแล้วจ้ะ
แม้กระทั่งเดินไปเข้าห้องน้ำห้องท่าก็ต้องมีไอ้นี่ไปไม้ค้ำยันอย่างนี้
ห้องน้ำไกลด้วยบางทีตกกับลูกด้วย
ก็นั่นหมายความว่าถ้าแม่ไม่มีไม้ค้ำยันตัวนี้

ไม่ได้เลยเหรอครับ
น้องพิมเวลาที่แม่ปวดขาหนูต้องลุกขึ้นมาบีบเหรอลูก
ใช่ค่ะ อาการแม่ปวดก็จะเหมือนมีอะไรแคะกระดูกค่ะ
ตรงหัวเข่าหนูก็เลย ลุกขึ้นมาบีบให้แม่เพราะแม่ปวดค่ะ

บ้างมาจนจะคาบข้าวบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่หน้าที่ของเสาหลักเนี่ยหนูต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน
ตื่นมาเจ็ดโมงเช้าเนาะก็เปิดอู่กวาดอู่แล้วเก็บถ้วยน้ำชาครับผม
แล้วก็แปดโมงก็เตรียมตัวทำงานทำไปทุกๆอย่างเขาสั่งครับ
ครับเลิกจากอู่มาประมาณห้าโมงเย็นก็กลับบ้านอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้วก็เตรียมตัวไปร้านอาหารต่อ
ไปถึงร้านอาหารก็ยังไม่ลงมือทำก็คือต้องไปเอามะพร้าว
แล้วกลับมาสักสี่ทุ่มก็มาเริ่มลงมือทำงานในร้านครับ
ปัดกวาดเช็ดถูดูแลความสะอาดเก็บครัวจัดข้าวจัดของ
ว่าเช้ามาเขาต้องพร้อมทำงานในทุกๆวัน
ทำงานในร้านนี่จนถึงกี่โมงอะลูก
เร็วสุดก็ตีหนึ่งครับช้าสุดก็ตีสี่

ทุกวันครับวันอาทิตย์ก็ถ้าอู่ปิดก็ไปทำร้านอาหารต่อ
ครับ ก็นอนทีละตีสามบ้างตี
บางทีมันเคยนอนแบบชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงตื่นต่อแล้ว

คือร่างกายทำงานแต่ว่าสติเราไม่ไม่อยู่แล้ว
เพราะมันนอนน้อยจัด แม่รู้อย่างนี้ห่วงไหมเนี่ย แม่ห่วงอะไรมากที่สุดครับ ครับ ห่วงค่ะ
ห่วงทุกอย่างเลยค่ะทำงานก็บอกให้ระวัง
วังก็มันไม่ค่อยได้นอนไงแล้วก็ห่วง
ตอนนี้มาถึงชาติบ้างชาติ ชาติทำงานอะไรครับ

ครับ รู้จักกันมาผ่านพวกงานช่างนี่แหละครับ แล้วก็มาเจอกัน

เวลาเขาทำงานเขาเคยมาบ่นอะไรให้เราฟังบ้างไหม
ก็เคยครับแบบว่าเหนื่อยบ้างตังค์ไม่พอใช้บ้างอะไรครับผมประมาณนี้
แล้วชาติเคยช่วยเหลือเพื่อนยังไงบ้างครับ
สิ้นเดือนผมก็แวะเข้าเอาของไปฝากครับ
พวกข้าวพวกกับข้าวอะไรก็ไปฝากเขา
แล้วชาติให้กำลังใจเพื่อนยังไงครับ
ก็ต้องสู้ต่อไปเพราะว่าน้องก็ยังเด็กแม่ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
เห็นบอกว่านะเคยแอบร้องไห้มีไหม?

น้อยใจครับ มันรู้สึกเหมือน เราไม่ได้ใช้ชีวิตของเราอะ
เราก็เป็นแค่เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่แบบเราอยากมีชีวิตเหมือนคนอื่นเขาบ้างเงี้ย
แต่ชีวิตเรามันต้องอุทิศให้กับงานให้กับครอบครัว
บางทีมันท้อรู้สึกแล้วทำเท่าไหร่มันก็ไม่พอ
ไม่มีสักทีไม่พอสักทีไงทีแอบร้องไห้บ้างอะไรบ้างเงี้ย
อยู่ต่อหน้าแม่ต่อหน้าน้องเราต้องเป็นคนที่ดูแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างเงี้ย
เราไม่อยากจะพูดหรอกว่าเราไม่สบายเราเจ็บปวดไง
เพราะเราไม่อยากให้เขาคิดว่าเขามาเป็นภาระชีวิตเรา
แล้วก๊อตให้กำลังใจตัวเองยังไงล่ะครับ
ผมคิดเสมอว่าคือหน้าที่
ผมไม่สามารถเจ็บไม่สามารถตายได้
ถ้าผมเป็นอะไรไปคนหนึ่งครอบครัวจะอยู่ยังไง

เลยต้องทำเพื่อเขา
ทำอะไรก็ได้เพื่อให้แม่และน้องมีกิน

แม่วันนี้แม่อยากจะบอกอะไรกับลูกไหม
อยากจะบอกลูกว่ารักลูกที่สุด

ก๊อตแล้ว

เพื่อน้องนะ

โลกเลยจริงๆเห็นปะ รักพ่อนะ แม่
รักลูก แม่ไม่

เราก็ทำ
งาน

พี่เตย
เราอะอยู่ด้วยกันแค่สามคนแม่ลูก

เห็นบอกว่าครอบครัวนี้นะฮะ
โดยเฉพาะก๊อตทำแต่งานใช่ไหมลูก

หนูไม่ได้อ้อมกอดแม่มากี่ปีแล้ว

แม่ก็ไม่ได้กอดลูกมานานแล้ว

หนูเป็นเหมือนทั้งพี่ทั้งพ่อเขาแล้วนะ

ก๊อตเขาดีกับหนูยังไงอะลูก ตอนเล็กๆเขาอะซื้อ ของเล่นให้หนูและขนม

นี้หนูได้มายังไงลูก

พี่ก๊อตจะมีงานโรงเรียน

และทำให้โทรศัพท์พี่ก๊อตเปียกด้วย

เสื้อกันฝนคนละตัวเนาะเอาโทรศัพท์ใส่ไว้ในเสื้อเขา
เราอุ้มเขาหนีน้ำอะน้ำมันขึ้นสูง

โถไปแล้วเพราะคุณซื้อชุดให้น้องได้แต่โทรศัพท์ตัวเองพังเลย

บอกว่าชุดนี้เมื่อก่อนนี้ใส่แล้วเป็นยังไงเป็นกระโปรงยาว

แต่ตอนนี้เริ่มเขินขึ้นมาแล้ว

เขาบอกว่าชุดนี้เขาก็จะเก็บรักษาเอาไว้

แล้วถ้าวันสำคัญสำคัญเขาถึงจะเอาออกมาใส่

เนี่ยก็เลยใส่มาร่วมรายการของเราในวันนี้
จริงแล้วเห็นบอกว่าอยู่บ้านก็ช่วยพี่ก๊อตทำงานเหรอลูกเหรอ?

ไปฝาดบ้านแล้วก็ช่วยเขาเก็บของค่ะ

เขาจ้างค่ะหนูก็เลยรับคำจ้างไปทำให้เขา
เพราะหนูอยากทำหนูหางานต้องนานแล้วไม่มีค่ะ
ตัวน้อยหนึ่งสูงกว่าหลักกิโลหน่อยเดียวเดินหางานแล้วอะ
แล้วก็เขาให้ค่าจ้างหนูยังไงลูก
บางทีก็ให้ห้าสิบร้อยค่ะ
หนูก็ไปช่วยตัดไม้

หนูก็เลยไปช่วยเขาหอบใส่รถมั่งแล้วก็ตัดมั่ง

บางทีก็ร้อยร้อยห้าสิบค่ะ

ดีใจไหมเวลาทำงานแล้วได้เงิน

อตนี่ก็เหมือนเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กเลยไหม

ก่อนก็มาตอนนี้เขาอยู่ในท้องก็มาเฝ้า
มาดูแม่เขาออกมาก็ช่วยเลี้ยงบ้างอะไรบ้างครับ
วันนี้ที่มารายการเกมต่อชีวิตของเรา ครับ

ถ้าได้เงินไปต่อชีวิตก๊อตจะนำเงินไปทำอะไรครับ

เพราะว่าถ้าเราไปผ่าตัดผมก็ต้องหยุดงานไปเฝ้าแม่
คือมันก็จะเสียรายได้ แต่ถ้าได้เงินก้อนนี้มาก็จะสบายใจมากขึ้นนะครับ

เป็นกำลังใจให้และขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในวันนี้นะครับ
วันนี้ทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับมีภาพถ่ายครอบครัว

และขอให้ครอบครัวหนูมีแต่รอยยิ้มแบบนี้ตลอดไป

คุณผู้ชมครับเชื้อเพลิงที่ดีที่สุดในการขับเคลื่อน

ในวันที่เจอวิกฤตให้เดินต่อได้นั้น

ซึ่งในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับ

กำลังใจและรอยยิ้มที่มีให้กันในครอบครัวนั้น

ช่วงหน้านะครับเรามาลุ้นและเชียร์ให้ครอบครัวของน้องก๊อตนะครับ

เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อครับ
และไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับ
ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ครอบครัวเตรียมตัวมาดีไหมครับวันนี้

ตอนนี้ครอบครัวถ้าพร้อมแล้วจะส่งใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

คำถามมีด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่อง
ในสี่เรื่องนี้น้องก๊อตมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งของดีราชบุรี
เรื่องที่สองลอตเตอรี่
เรื่องที่สามลำไย
เรื่องที่สี่ข่าวดัง

ตัวเลือกที่หนึ่งของดีราชบุรีครับ
คำขวัญประจำราชบุรีว่าไงบ้างก๊อต

คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งเมืองโอ่งมังกร
วัดขนอนหนังใหญ่ตื่นใจถ้ำงามตลาดน้ำดำเนิน
เทินข้างคาวร้อยล้าน
ย่านยี่สกปราดี
สิ่งที่เราจะถามเนี่ยก็คือคำว่า

อาศัยอยู่ในลำน้ำแม่กลองที่ไหลผ่านจังหวัดราชบุรีนั่นเอง

ตลอดจนมีราคาแพงกว่าปลาน้ำจืดชนิดอื่นของไทยด้วย

สมาธิดีนะครับเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปลายี่สกคือภาพใด

ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง
ข้อนี้ก๊อตผมตอบว่าห้าสิบห้าสิบครับผม

แล้วก็ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเคยกินอย่างเดียว

ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ
ผมก็เคยกินปลายี่สกครับรสชาติก็อร่อยดีครับ

ปลาภาพที่สองมาดูน่ากินกว่าครับเพราะดูดูมันเกล็ดขาว

ซึ่งเป็นคำตอบที่ เอาละครับ
ถึงแม้ว่าก๊อตจะรู้จักปลายี่สก
แต่ไม่เคยเห็นตัวจริงว่าเป็นยังไง
เรามาดูกันว่าความมั่นใจในคำตอบแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นั้น

ตัวเลือกที่ถูกต้องนะครับนั่นก็คือภาพที่หนึ่งนะครับ

ปลายี่สกเนี่ยเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่นะครับหัวค่อนข้างโต
มีหนวดสั้นหนึ่งคู่อยู่มุมปากบน
จุดสังเกตนะฮะอยู่ที่ลำตัวก็คือมีแถบสีดำเจ็ดแถบพาดไปตามลำตัวนะครับ

ส่วนภาพที่สองที่ก๊อตเลือกนั่นคือปลาบ้า
โอ้โหไม่ใกล้เคียงเลย
ก็เป็นปลาน้ำจืดอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะฮะลักษณะคล้ายกับปลาตะเพียน
เอาละครอบครัวน้องก๊อตจากราชบุรีนะครับตอบไปแล้วหนึ่งข้อ
ยังไม่ถูกเลยยังไม่ได้รับเงินทุนสะสมโดยตอนนี้ครับ
โอ้ เย้
ตอนนี้น้องก๊อตจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

สุชาติแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับสุชาติ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือ
เรื่องลอตเตอรี่ ลำไย ข่าวดัง
ขอเป็นข้อสี่ครับข่าวดังครับ ข่าวดังนะครับ
ขอเชิญคุณสุชาติมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม้จะพลาดข้อแรกไปแต่ยังลุ้นล้านได้อยู่
เรามาเอาใจช่วยกันต่อครับ

เมื่อไม่นานมานี้นะครับมีข่าวหนึ่ง
สาวสวยคนหนึ่งชื่อน้องแพร่พลอย
นักมวยสาวที่ถูกชายหนุ่มขอชนแก้วแล้วน้องปฏิเสธ
จากนั้นเธอก็บุกไปเอาเรื่องทั้งเตะและทั้งต่อยคู่กรณี

เขาเป็นผู้หญิงที่ซ้อมมวยมานะครับผม

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ยามวยว่าอะไรตัวเลือกที่หนึ่งสวยสังหารตัวเลือกที่สองขวาท่อนซุง
ผมเคยเห็นคลิปเสียโบ๊ทเขาสัมภาษณ์พี่แพรพลอยครับผมเลยรู้ฉายาเขาว่าฉายาอะไร

ผมมั่นใจในตัวชาติครับเพราะว่าชาติเขาก็ศึกษาเรื่องมวยมาเยอะอยู่เหมือนกัน
ถ้าเรื่องมวยเพื่อนผมตอบถูกร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ

ตัวเลือกที่สองขวาท่อนซุงครับ
เลือกตอบไปแล้วนะครับแต่ดูแววตาของชาติแล้วมั่นใจมากแสดงว่าตามข่าวนี้ด้วยแน่นะครับ

ตอบไปแล้วนะครับตัวเลือกที่สองขวาท่อนซุงซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูกถูกถูก
เรื่องหมัดมวยเหมือนเข้าทางของชาติและดูจะมั่นใจกับคำตอบพอสมควรเลยนะครับเนี่ย
ถูกครับ
ชอบพี่พลอยครับผมตรงสเปคเลย
สูงยาวเข่าดีแกร่งด้วยเตะหนักมันหนักนี่ครับผมผู้หญิงในฝันเลย
สาวสวยแข้งหนักเจ้าของฉายาขวาท่อนซุงครับมีชื่อว่าแพร่พลอยแซ่เอี๊ยะอายุยี่สิบสี่ปีเท่านั้นเอง
เคยเป็นนักมวยประจำค่ายมวยสิทธิ์ชาญสิงห์สถิติขึ้นชกเนี่ยนะครับห้าสิบครั้ง
ชนะสี่สิบแพ้สิบ
เคยคว้าแชมป์มาแล้วนะครับหลายรายการทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ
เอาล่ะตอบไปได้แล้วสองข้อนะครับในวันนี้แต่ถูกหนึ่งข้อได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
ถ้ายังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

น้องพิมแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องพิมครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนะครับ
นั่นก็คือเรื่องลอตเตอรี่ลำไย

ถ้าอย่างนั้นขอเชิญน้องพิมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ลำไยเนี่ยเป็นผลไม้โปรดของหนูเลยเหรอลูก ทำไมอะลูก

แอบเห็นมาว่าก่อนถ่ายรายการเนี่ยเอ๊ะใครนะนั่งกินลำไยอย่างอเล็ดอร่อยเลยเนี่ย

หนูไม่รู้ค่ะเขาเอามาให้กิน
ก็เขาไปสืบมาเขารู้ว่าหนูชอบกินนะลูกแล้วเขาบอกว่าที่กินไปลำไยอะไร

เกี่ยวกับลำไยเลยครับเพราะฉะนั้นพิมสมาธิดีนะ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ลำไยที่น้องพิมได้รับประทานไปคือลำไยอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งลำไยอีดอร์

สิบห้าสิบกลัวพิมตอบไม่ถูกว่าเป็นลำไยอีดอ

ตัวเลือกที่หนึ่งลำไยอีดอนะครับ
ที่แรกหนูก็สมจิตสมใจค่ะ

แต่ว่าก็คุ้นๆว่า
เคยมีชื่อว่าลำไยอีดอ
หนูก็เลยเลือกข้อที่หนึ่งค่ะ
น้องพิมตอบไปแล้วด้วยคุณผู้ชมว่าตัวเลือกที่หนึ่งลำไยอีดอร์

ถูก
ได้คำถามเป็นข้อผลไม้โปรดแบบนี้ก็ขอให้น้องพิมตอบถูกนะครับ

ลำไยที่น้องพิมได้รับประทานไปนะครับก็คือลำไยอีดอร์นะครับ
ลำไยพันอีดอร์เนี่ยเป็นลำไยที่ชาวสวนเขานิยมปลูกกันมากเลยนะลูก
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศ ตัวผลมีขนาดปานกลางนะครับ
มีเมล็ดเล็กมากรสหวานเป็นลำไยที่มักออกดอกนะฮะ
แล้วก็เก็บผลผลิตได้ก่อนพันธุ์อื่นที่สำคัญก็คือสามารถทนแรงได้ดีอีกต่างหากด้วยนะครับ
แต่อีกหนึ่งพันที่เขียนออกมาพันอีเดือนเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงนะลูกนะ
และลำไยพันอีดอที่น้องพิมตอบนะครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเอาไปกินเลยครับนี่
เอาไปพวงเดียวนะลูกอีกพวงหนึ่งลุงเอาไว้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แย่เล่นลูกไปเถอะโถแม่คุณให้จริงๆด้วยนะน่ะ
ครอบครัวน้องก๊อตจากจังหวัดราชบุรีนะครับตอบไปแล้วสามข้อถูกสองข้อได้รับเงินทุนต่อชีวิตตอนนี้นะครับ
สะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ
นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวครับ
ช่วงหน้านะครับเรามาลุ้นกันว่าครอบครัวน้องก๊อตจะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือเปล่ากับกล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตแล้วครับและตอนนี้นะฮะครอบครัวก็ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ
สะสมเงินทุนไปได้ในตอนนี้นะครับ
หนึ่งหมื่นบาท
และเรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาทีก็สะสมเงินทุนเพิ่มอีกห้าพันบาท
เราต้องมาลุ้นกันต่อแล้วล่ะครับว่าครอบครัวจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ
เห็นบอกว่าบ้านของเราเนี่ยมีมือตำน้ำพริกที่มือดีมาก

แม่ครับ

พริกแกงผมก็เห็นมีขายตามตลาดทั่วไปมันเด็ดตรงไหนอะครับ
มีคนขอร้องให้ทำขายค่ะ เพราะว่าเขาชอบกินฝีมือแม่

นี่แม่ไม่ต้องจัดการแล้วนี่
มีลูกสาวคนนี้แหละที่จะพึ่งได้ต่อไปแน่
เกมสำหรับครอบครัวในวันนี้นะครับ

แล้วครอบครัวจะส่งใครขึ้นมาเป็นตัวแทนครับในเรื่องนี้

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

กระเทียมพริกคาตะไคร้มะกรูดกะปิเกลือ
เดี๋ยวแม่ต้องเตรียมเครื่องแกงนั่นเอง
สำหรับที่จะนำลงไปโขลกนะคะ

เชิญน้องก๊อตมาเป็นผู้ช่วยครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
เตรียมวัตถุดิบสำหรับตำน้ำพริกแกงจำนวนสองชุดภายในเวลาสามนาที
ผมก็จะพยายามครับแต่ไม่มั่นใจแต่จะพยายามให้เต็มที่ครับ

เมื่อครบตามจำนวนแล้วนะครับก๊อตเอาถาดเครื่องปรุงไปวางสองถาดแล้วตีละครั้งเพื่อหยุดเวลานะครับ
เวลาสามนาทีนะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
จะว่าไปแล้วนะมันก็งานละเอียดเหมือนกันนะงานครัวเนี่ย ไม่รู้
นี่พอเห็นเครื่องแกงแล้วนะตอนแรกเราคิดว่าสบายนะ

แล้วนะครับในตอนนี้นะฮะ

รู้สึกว่าแม่ก็จะนำไปแล้วนะเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วนะครับแม่คงต้องลงมือช่วยน้องก๊อตแล้วล่ะครับ พอแล้วมั้งลูก

ไม่เป็นไรครับเกลือหน่อยนึงเสร็จแล้วนะฮะของแม่
ตอนนี้แม่ลงมือช่วยน้องก๊อฟแล้วนะครับ
มา อ่า หนึ่งถาดผ่านไปนะครับผมไม่รู้นะว่าเวลาเหลือเท่าไหร่นะครับในตอนนี้นะฮะ เราครับมัน

นี่ระวังมือด้วยนะครับ
เดี๋ยวแม่ช่วยปอกกระเทียมต่ออีกนิดนึง

พอ
ไปฮะ เร็ว เร็ว
สำหรับข้อนี้นะครับนั่นก็คือ
เตรียมวัตถุดิบสำหรับตำน้ำพริกแกงจำนวนสองชุดภายในเวลาสามนาที
เครื่องแกงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแต่สามนาทีเนี่ยสิครับ
มาลุ้นกันว่าแม่ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้ได้ได้
ถ้าทำได้ในเกมนี้จะได้รับทุนเพิ่มเติมทันทีอีก ห้าพัน

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสองนาทีห้าสิบเก้าวินาทีครับ
ตอนนี้นะครับครอบครัวของน้องก๊อตจากราชบุรีนะครับ
ตอบไปแล้วสี่ข้อถูกสามข้อ
ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

กลัวจะทำไม่ทันมันไล่ขั้นตอน
พอคุณเอบอกว่าทำได้ดีใจมากเลยค่ะ
เหลือแค่วิเดียวเกือบไปแล้ว

เรายังมีเงินทุนให้สะสมเพิ่มนะครับ
ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาช่วยกันลุ้นแล้วครับว่า
ครอบครัวน้องก๊อตจากจังหวัดราชบุรี
จะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่กับ
กล่องโบนัสลุ้นล้าน
ติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดย
ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท
วันนี้ถ้าครอบครัวเปิดออกมาตามกติกานะครับ
ถ้าเป็นเกมต่อชีวิตหมดทั้งสี่กล่องแบบนี้หนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านนะครับ
วันนี้นะครับตัวแทนที่จะมาหมุนกล่องโบนัสของบ้านคือ

ขอให้โชคดีนะครับในครั้งนี้นะครับ
คุณผู้ชมมาลุ้นกับครอบครัวน้องก๊อตนะครับ
ว่าจะสามารถพิชิตเงินล้านกลับบ้านได้หรือไม่

ยืนลุ้น

กล่อง
โบนัสลุ้นล้านหยุดที่เกมต่อชีวิตสองป้ายแล้ว
ถ้าอีกสองป้ายได้เกมต่อชีวิตเหมือนกันรับทันทีหนึ่งล้านบาทครับ
ลุงทักลุงทัก

กล่องหมายเลขหนึ่งนะครับสามพันบาทนะฮะ
กล่องหมายเลขสองเกมต่อชีวิตนะครับ
และกล่องหมายเลขสาม หนึ่งพันบาทนะครับ
ส่วนกล่องหมายเลขสี่เกมต่อชีวิตนะครับ
สามข้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
กล่องที่ได้ในวันนี้นะครับก็ตามกติกา

ครอบครัวของน้องก๊อตนะครับคุณผู้ชมครับ
จากจังหวัดราชบุรีในวันนี้นะครับ
ได้รับโบนัสนะครับหนึ่งหมื่นสามพันบาท
และเงินทุนต่อชีวิตสะสมอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
รวมทั้งสิ้น สองหมื่นแปดพัน บาท
สองหมื่นแปดพันบาทนี้มีค่าสำหรับครอบครัวเรามากน้อยแค่ไหนลูก
มากครับ ก็กะว่าจะเอาเงินก้อนเนี้ยไปรักษาแม่ครับ
พาแม่ไปหาหมอครับผมแล้วถ้าเหลือไงก็จะเก็บไว้ให้น้องไปเรียนไว้เรียนต่อ
แม่ล่ะครับรู้สึกไงบ้างที่มาร่วมรายการในวันนี้

เอาละฮะวันนี้นะฮะเกมต่อชีวิตของเรา
ต้องขอขอบคุณครอบครัวน้องก๊อตนะครับที่มาร่วมรายการ
แล้วก็หวังว่ารายการของเราจะเป็นจุดเริ่มต้นให้ครอบครัวนั้นมีรอยยิ้มแบบวันนี้ตลอดไปนะครับ
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับให้สุขภาพแข็งแรงให้คุณพระคุ้มครองนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้
และกล่องโบนัสลุ้นล้านได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

เสียงปืนลั่นในวันนั้นมันทำให้ชีวิตฉันต้องเปลี่ยนแปลงไป
พอไม่มีคุณปู่แล้วเงินทองก็ไม่มีแล้ว
พอไปทำงานได้เก้าวันก็มาเกิดอุบัติเหตุ
คิดอย่างเดียวจ้ะถ้ายาเป็นอะไรไปหลานจะยังไงก็พยายามสูดลมเข้าให้ให้มีกำลังจ้ะ

สวัสดีครับ